มีการได้อ่านข่าวของคุณมิวนิถา
ที่แบบว่าพาไปดูห้องใหม่ครั้งแรก
พร้อมกับแจ้งข่าวว่าคนขับรถมีการติดโควิด
ก็เลยทำเอาสาวมิวถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความกังวลนะคะ
ก็ผลปรากฏว่าของตัวน้องมิวเองกับคุณเซนเขาไม่พบเชื้อ
แต่ว่างานนี้ค่ะในโลกออนไลน์กลับร้อนระอุเลยทีเดียว
พร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ค่ะว่ามิวและสามีเนี่ย
เหมือนจะโทษคนรถที่ติดเชื้อโควิด
อยากจะให้ทั้งคู่นั้นเข้าใจสถานการณ์ในประเทศไทย
ไม่มีใครอยากติดเชื้อโควิด
แล้วก็ไม่สมควรที่จะโทษใครเลย

ชี้แจงอธิบายนะคะเขาบอกขออธิบายเพิ่มเติม
ที่พี่เซนพูดในคลิปเพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่า

แต่ยังมาขับรถให้คุณพ่อคุณแม่มิวต่ออีกหลายวันนะคะ

เพราะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใครก็ได้
ซึ่งช่วงที่พี่เขาป่วยเนี่ยเราก็ดูแลรักษาจนหาย
มีประกันสังคมที่ทำเอาไว้ให้ด้วย

ได้ให้พี่เขาไปฉีดมาครบสองเข็มแล้ว

แล้วก็กลับมาทำงานต่อเรียบร้อยแล้ว

ถ้าเกิดรู้สึกว่าแบบเราเป็นคนที่ทำงานกับคนอื่น

คือถ้ามีอาการเป็นไข้นะฮะเจ็บคอน้ำมูกไหลเลยแล้วแต่เนี่ยให้สงสัยเอาไว้ก่อน นะเพราะตอนนี้คือเขาถึงขั้นที่บอกว่า ให้สงสัยคนที่เราไปเจอเอาไว้เลยว่าให้คิดเลยว่าเขาเป็นโควิด ตอนนี้ ค่ะ เอางี้เพิ่งสดสดร้อนๆเลยนะเพื่อนสนิทฉันน่ะพ่อเขาอะตัดขาละ ตัดขาแบบว่าเออเป็นเบาหวานใช่ไหม
ก็คือหมายถึงว่าออกไปไหนไม่ได้ต้องอยู่แต่ที่บ้าน
แม่ก็ไม่ได้ออกไปไหนมาไหนมาไหนเลย
อยู่ดีเขาบอกว่าแค่มีคนก็คือต้องส่งอาหาร
มีคนส่งอาหารมาตอนนี้ติดโควิดทั้งพ่อทั้งแม่เลย
ไม่ได้ออกไปไหนเลย แต่มีคนมาส่งอาหารที่บ้าน ไม่ได้ก็ไม่ ก็แบบเออมีคน
แค่คนเอาอาหารมาส่งหรืออะไรอย่างนี้
เขาบอกมันจะต้องแบบว่าระวังพอสมควรนะตอนนี้
ก็เรื่องนี้อาจจะต้อง
ระวังแต่ก็ยังไม่ต้องถึงขั้นตื่นตนกต้องไม่ต้องตื่นตนก
คือเขาแบบว่าบางทีพ่อเป็นไปได้ว่าภูมิคุ้มกันเขาต่ำอยู่แล้ว
หรืออะไรอาจจะตอนออกไปรับหรือเปล่า
ที่แบบมีการเจอกันอะไรอย่างเงี้แม่เขาไม่ได้ใส่หน้ากากอยู่ในบ้าน
ถูกต้องไหมแค่แบบไม่ได้ใส่หน้ากากในการรับหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วตัวอาจจะเป็นที่บ้านออกไปข้างนอก
ใครไงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ต้องว่าว่ากันไป ก็ต้องไปไปไปไล่เลียงไปสืบเรื่องของไทม์ไลน์ต่างๆนานากันให้ชัดเจนอีกทีหนึ่ง นะเพราะว่า อีกทีนึง
เอ่อก็แล้วก็ ก็ พ่นแอลกอฮอล์อะไรหน่อยแล้วกันถ้าเกิดว่า ซื้ออะไรมาอะไรเงี้ยนะฮะ ใช่ ใช่ตอนนี้ก็ต้องระมัด
ตัวทั้งทั้งในครอบครัวเองเพราะบางทีเป็นแบบบุคคลในบ้าน

บางทีต้องแบบใส่ไว้ป้องกันดีกว่า